แล้วก็มาถึงช่วงวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของคุณยายทองพูนจากประจวบคีรีขันธ์ว่าจะสามารถคว้าเงินหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือไม่ร่วมกันเป็นกำลังใจกันนะครับคุณผู้ชม ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
และนอกจากนี้นะครับเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรานะครับ
จากการตอบถูกในแต่ละข้อจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจ
เพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยกุญแจแต่ละดอกนะครับจะมีเวลาให้ทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาทีนะครับ
ซึ่งภายในตู้โบนัสของเราจะมีเงินโบนัส หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องจักรวาลและดวงดาวครับ
หนูรักแล้วก็เป็นห่วงกับเป็นห่วงตากับยายมาก
เพราะว่าเขาเป็นคนที่เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็ก
หนูก็ อยากให้เขาอยู่กับหนูไปนานๆ
อยากให้เขาสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ

ดาวประจำเมืองคือดาวใด
ตัวเลือกที่สี่ค่ะ ดาวศุกร์ค่ะ

ถูก

ถูกครับ
ดาวสุกเป็นดาวประจำเมืองถูกแล้วนะฮะดาวสุกเป็นว่า

ที่สุดเป็นลำดับที่สามรองจากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์โดยจะมองเห็นได้เฉพาะในเวลาเช้ามืดหรือหัวค่ำเท่านั้นนะฮะ
ขณะปรากฏในท้องฟ้าเวลาหัวค่ำทางทิศตะวันตกเรียกว่าดาวประจำเมือง
ครอบครัวของคุณยายทองภูลนะครับจากจังหวัดประจวบคิริขันได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งข้อ ห้าพัน บาทและได้รับกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปเลยนะครับพร้อมไหมครับข้อที่๒

เรื่องยาย ยายอยากรู้
ผมขออนุญาตเฉลยในเรื่องสอนเพชรสอนสุพรรณก่อนครับ
ผมอยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่งเอาไว้รักษาพยาบาลยาย
ความรักของผมที่มีต่อยายนี่คล้ายๆกับเรือกับหางเสือขาดกันไม่ได้

สอนเพชรสอนสุพรรณมีชื่อจริงว่าอะไร

คุณตาชะลอนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
สมนึกนินเขียวซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก
ผิดนะครับ

เอาไอ้หวังใต้แน่ไอ้หวังใต้แน่
สอนเพชรสอนสุพรรณมีชื่อจริงว่าบุญทันคล้ายละมั่ง

เราพลาดไปหนึ่งข้อเนี่ยเราอาจจะพลาดลุ้นเงินล้านแล้วนะครับ
แต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินหมื่นและเงินแสนในข้อต่อไป

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับคุณผู้ชมจากเรื่องสาคูครับ
ตอนนี้เป็นโรคไตอยู่ ฟอกไตอาทิตย์ละสามครั้ง
เวลาลุงเขาส่งป้าไปฟอกไตบางทีก็เอาซาเล้งไป
จากบ้านไปในค่ายนะ ห้าสิบโลได้
โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือปั้นสาคูไส้หมู
จำนวนสามสิบห้าลูกภายในเวลาสามนาที

ต้องไม่เกินสามนาทีนะครับ
มารุ้นกันว่าคุณยายทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ข้อนี้นะครับ เงินรางวัลก็จะเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งหมื่นบาท
แล้วเราไปลุ้นเงินแสนกับข้อสุดท้าย

เรากำหนดเวลาว่าสามนาทีใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
นาทีห้าสิบสองวินาทีครับ

เพราะฉะนั้นนะครับครอบครัวของยายทองภูลนะครับ

ตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
และได้กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสอง

ข้อสุดท้ายร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับคุณยายทองภูลกันต่อนะครับ
ก็คือเรื่องลิเวอร์พูลครับ

สรุปกันหน่อยนะครับว่าตอนนี้ครอบครัวของคุณยายทองภูลจากจังหวัดประจวบคิริขันครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่นบาทและได้กุญแจต่อชีวิตสองดอก
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับครอบครัวของคุณยายทองคูณมีโอกาสเลือกกุญแจด้วยกันสองดอก
อย่างที่บอกนะครับว่าสมาชิกในครอบครัวมีสิทธิ์ที่จะส่งตามจำนวนกุญแจก็ได้หรือจะส่งตัวแทนขึ้นมาก็ได้
ครอบครัวของคุณยายทองภูลจะส่งใครขึ้นมาเลือกกุญแจต่อชีวิตครับ

หนูทั้งสองคนมีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตสองดอก
กุญแจแต่ละดอกนะครับมีเวลาไขทั้งสิ้นคือยี่สิบวินาที
รวมสองดอกเป็นสี่สิบวินาที
หนูน้อยจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
ได้กุญแจต่อชีวิตสองดอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
วินาทีต่อไปนี้มีค่าเพราะฉะนั้นใช้เวลาให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ

ถือว่าใช้เวลาไปเร็วพอสมควรเลยล่ะนะครับเอาละครับเดี๋ยวมาดูเฉลยไปพร้อมกันครับ
ว่าตู้ที่สี่จะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร

ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
มาดูตู้ที่หนึ่งครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่นบาทครับ
ดูตู้ที่เหลือนะครับคุณผู้ชมครับในตู้ที่สองนะฮะ
ตู้ที่สองโบนัสคือ ห้าพันบาท

ส่วนตู้ที่สามนะฮะ ห้าพันบาท
และวันนี้นะครับครอบครัวของคุณยายทองภูลนะครับ
จากจังหวัดประจวบคิริขันได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น สองหมื่น บาท
พร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม

แต่ข้าวสารเนี่ยเราไม่มีคนแบกไปส่งนะตา
ตาแบกไปก็ได้ ไม่เอาเลย

ยายจริงแล้วเนี่ยตอนนี้เงินที่ได้จากรายการเราครับยายคิดว่าจะนำไปต่อชีวิตตรงอะไรก่อนดี

บางส่วนก็จะให้ตาไปซ่อมเรือจ้ะ
เพราะเรือนี่ก็คือหัวใจสำคัญของครอบครัวเราเหมือนกัน
มีเรือก็คือมีกินถ้าไม่มีเรือก็ไม่มีกิน
แต่พวกเราทุกคนในรายการน้องทีมงานด้วยนะ
เขาฝากมานะครับให้ผมเป็นตัวแทน
อยากให้กำลังใจตากับยายนะ ให้สู้กันนะครับ แล้วก็พวกเราทุกคนรักตากับยาย และครอบครัวนะครับ ขอให้คุณพระคุ้มครองนะครับ ขอบคุณทั้งสอง คุณผู้ชมครับความรักของคุณตา
ชะลอแล้วก็คุณยายภูลนะครับก็เหมือนกับเรือที่ขาดหางเสือไม่ได้ เรามาช่วยกันต่อเติมและซ่อมแซมเรือลำนี้ให้แล่นไปได้อย่างปลอดภัยด้วยทาน
ของคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับทานน้ำใจของท่านคนละเล็กคนละน้อยผมเชื่อครับว่าจะทำให้คุณตากับ
คุณยายนั้นดำเนินชีวิตต่อไปได้จริงขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณในเกมต่อชีวิต

ผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
หนูอยากแบ่งเบาภาระทุกอย่างให้กับยาย
ช่วยยายทำงานให้มากที่สุด
ที่ยายทนทำงานหนักก็เพราะจะได้เงินมาเลี้ยงหลาน
เขาจะได้มีงานทำดีอนาคตข้างหน้า
เขาจะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนยาย
ทำน้ำแข็งใสจำนวนแปดถ้วย

ได้หรือไม่ได้ครับ

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร